คุณผู้ชมตามความคืบหน้าเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ที่เมื่อวานเราได้นำเสนอไปว่ามีกู้ภัยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากผู้ประกอบการเรือยนลากจูงว่าให้ช่วยไปงมหาใบพัดเรือให้หน่อย
กู้ภัยงมหาในแม่น้ำป่าศักดิ์
ปรากฏว่ามันมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แล้วดูดเข้าไปในท่อ
สองท่านนี้คือกู้ภัยที่เสียชีวิตนะคะถูกดูดเข้าไป
คือมีกู้ภัยที่ดำน้ำลงไปงมสี่คนด้วยกัน
รอดสองคนนะคะแล้วก็เสียชีวิตสองคน
ก็คือสองคนตามภาพนี้นะคะนายณัฐวุฒิล้อมกันหรือตูน
และนายพานุบานแย้มหรืออ๊อฟค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอายุทยาปฏิบัติการใต้น้ำอะนะคะ
นี่ก็คือลักษณะของการถูกดูดเข้าไป
ทีนี้วันนี้ค่ะญาติและเพื่อนร่วมงานก็รับศพกู้ภัยที่เสียชีวิตทั้งสองท่านน่ะนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพขบวนรถสมาคมอายุทยารวมใจ
กู้ภัยอายุทยาอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิ
ข้างเคียงหน่วยงานต่างเป็นร้อยคัน

รับร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านนะคะ

รับมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุวรรณดารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่วัดโศกเศร้าจริงค่ะ
ร่างของกู้ภัยทั้งสองคนก็จะมีการสวดพระพิธรรมคู่กันเจ็ดคืน
ชาปนกิจวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกทำใจไม่ได้
ร้องไห้จนจะเป็นลมค่ะ
ย้อนเหตุการณ์นิดเดียวนะคะเหตุการณ์นี้ก็คือ
เมื่อวานนี้ทางกู้ภัยอายุทยาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
ผู้ประกอบการเรือยนลากจูงให้ไปช่วยดำน้ำ
ค้นหาใบพัดเรือที่จมหายไปในแม่น้ำป่าศักดิ์
คุณผู้ชมคะและมีคลิปที่เป็นภาพสุดท้าย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตและเพื่อนร่วมงานสี่คนเขาลงไปในน้ำเพื่อปฏิบัติหน้าที่ นี่นะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูลักษณะการปฏิบัติงานแล้วก็ภาพจริงเลยนะคะ
ก็คือภาพที่เขาลงไปเลยลงไปดำหาใบพัดนะคะ
แต่ไม่ได้มีใครแจ้งกู้ภัยไม่ได้มีใครบอกเลยว่ามันมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อยู่นะคะ
พอกระโดดลงไปเนี่ยถูกเครื่องสูบน้ำดูดเข้าไปในท่อ
เสียชีวิตสองท่านแล้วก็รอดมาได้สองคนแบบรอดแบบบุดหวิดนะคะ
เขาก็พยายามจะช่วยเหลือกันแล้วแต่ช่วยเหลือเอาไว้ไม่ทันจริง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายกสมาคมอยุธยารวมใจนายนาวินคงดี
ก็บอกว่าทางกู้ภัยเองทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้าไปแจ้งความค่ะ
เบื้องต้นก็คือจะต้องเอาผิดกับทางโรงงานเจ้าของโรงสูบน้ำ
มารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ
ไม่ได้มีป้ายเตือน ว่าจุดตรงนี้มีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อยู่อ๋อ ครับ

สองคือจริงเครื่องสูบน้ำขนาดนี้จะต้องมีตะแกรงกั้น

ก็นี่ไงไม่มีค่ะก็ดูดเข้าไปเลยนะคะ

แต่เท่าที่รู้ก็คือผู้จัดการที่ดูแลสถานีสูบน้ำ
เขามาดูในที่เกิดเหตุตั้งแต่เกิดเรื่อง
แล้วก็ทำเรื่องชี้แจงไปที่สำนักงานใหญ่
เขายินดีจะรับผิดชอบผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
เดี๋ยววันจันทร์นะคะตำรวจจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ